ไปต่อที่ดราม่าของเจ้าบัวน้อยหรือว่ากอริล่าที่สวนสัตว์พาต้า
คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้มีดราม่าว่าจะมีการขายสามสิบล้านแล้ว
มีคนเจรจาจะซื้อมันแล้วค่ะเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
เพราะว่าหลายคนที่ไปพาต้าเองก็ไปหาเจ้าบัวนอนนี่แหละนะครับ
ตลอดทั้งคืนทั้งวันของเมื่อวานจนถึงตอนนี้มันก็มีดราม่านะฮะ
เพราะว่าเพจเฟซบุ๊คของสวนสัตว์พาต้าได้มีการออกแถลงการชี้แจงในกรณีที่
เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ระบุว่ามีโครงการจะพาเจ้าบัวน้อยกลับไปสู่ประเทศเยอรมนี
ซึ่งเป็นแผ่นดินเกิดโดยมีการเจรจาซื้อขายอยู่ที่สามสิบล้านนะฮะ
ทางเพจของสวนสัตว์พาต้านยืนยันว่าไม่เคยมีการเจรจาซื้อขายเจ้าบัวน้อยกับผู้ใดและหน่วยงานใด
อีกทั้งยังมีการปฏิเสธการเคลื่อนย้ายเจ้าบัวน้อยตามที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพื้นพืช
ได้มีการสอบถามเข้ามาเพราะไม่มั่นใจในการปรับตัวของเจ้าบัวน้อยเพราะมันอยู่ที่นี่มานาน
ในการเคลื่อนย้ายเดี๋ยวมันจะช็อกเดี๋ยวมันจะปวดเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตอนนี้มันแก่มากแล้วนะฮะแล้วมันก็คุ้นเคยกับสิ่งที่มันอยู่สภาพแวดล้อมตรงนี้ไปแล้ว
เป็นสถานที่ปลอดเชื้อปลอดโรคมานานกว่าสามสิบปีแล้วพร้อมย้ำแบบนี้นะครับว่า
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครติดต่อมาเพื่อต้องการจะศึกษาความเป็นไปได้ในโครงการนี้เลย
เนื่องจากว่ามันเป็นความละเอียดอ่อนอย่างมากสำหรับการเลี้ยงกอลิล่าเนี่ย
ที่อยู่ให้มันรอดปลอดภัยในสวนสัตว์มาเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จมากในประเทศไทย
และประเทศไทยก็มีศักยภาพในการที่จะดูแลมันด้วยจนถึงวันนี้บัวน้อยเนี่ย
มันอยู่ในวัยชะลาและบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตมันแล้วตามอายุขายของกอริลลานะครับ
ที่สำคัญบัวน้อยเนี่ยถือว่าเป็นกอลิล่าล้ำค่าที่สุดเลย
ตัวสุดท้ายของไทยเลยนะนะแล้วก็เป็นเรื่องยากยากที่สุดเลยที่จะมีโอกาสที่จะเห็นมันแบบเนี้ย
ในประเทศไทยของเรานะครับส่วนสวนสัตว์พาต้าเองเห็นว่าตอนนี้มีผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ที่จะทำกิจกรรมกิจการต่างเขาบอกว่ามันไม่สมควรไหมที่ใช้คำว่ามันติดคุกอยู่กับสวนสัตว์ต่าง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสวนสัตว์พาต้าเองก็ให้ความรักแล้วก็ดูแลมันเป็นอย่างดีที่สุดแล้ว
แต่ก็ไม่เคยสักครั้งครับที่จะเจรจาหรือตั้งราคาขายนะฮะเพื่อจะทดแทนกำไรหรือว่ารายได้ที่มันหาดขาดหายไป
เพราะว่านี่คือสิ่งที่เขารักแล้วก็หวงแหนมากที่สุดก็คือเจ้าบัวน้อย
สุดท้ายขอให้ข้อมูลนี้เป็นสิ่งที่นำพาไปสู่ความเข้าใจ
ผู้ที่มีความรักความผูกพันต่อสิ่งมีชีวิต
เช่นบัวน้อยและทีมงานสวนสัตว์พาต้า
อันนี้เป็นเพจของสวนสัตว์ที่มีการชี้แจงมาครับ
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะในแถลงการ

เพราะบัวน้อยอยู่ที่นี่มานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
และที่ผ่านมาเวลาไปเที่ยวก็จะเห็นนะครับว่า
คนในสวนสัตว์ดูแลมันเป็นอย่างดีแล้วก็
หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสวนสัตว์พาต้า

ค่ะคือชมพู่ชอบไปดูนะใช่ชมพู่ชอบไปดูนะ อยากไปหามันเลย

ใช่ ค่ะ แล้วคือน่ารักมากเขาจะแบบเหมือนสนิทกับคนดูเล่นกับคน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะครับ เออนะครับ